เซ็งอะแบบโอ้โหอยากเลิกตีเลยอะ

เหมือนเป็นเกียรติประวัติกับตัวเองเหมือนกันว่า
วันหนึ่ง ฉันเคยแบบเป็น top สิบ ของโลก
เป็นช่วงเขาเรียกช่วงโอกาสโอกาสทองที่เขาให้รุ่นน้องค่ะ

ตั้งแต่เราติดทีมชาติแล้วก็ได้มีโอกาสแข่งเนี่ย
ผลงานแล้วก็มีมาเรื่อยๆเนาะ
เพราะว่าการที่เราได้เดินออกไปครั้งแรกเนี่ย

มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทุกอย่างมันอยู่ตัวอะไรเงี้ย
ความอยู่ตัวของเราช่วงนั้นอะคือเหมือนเฮ้ย
โอเคอะการตีของเราแบบเนี้ยเฮ้ยโอเคอยู่นะ

เราไม่ได้แบบหาอะไรมาเติม
หรือแบบอุดอะไรแล้วก็ซ้อมกันปกติ
แต่หารู้ไหมว่าต่างประเทศเขาอะ
เพิ่มเติมอะไรมาเยอะ

ทำให้แบบผลงานเริ่ม drop ลงมาช่วงหนึ่ง

หาอะไรเติมหาอะไรอุด

เอาเป็นว่าแบบดอบจนเซ็งอะ
แบบโอ้โหอยากเลิกตีเลยอะ
คือมันจะแพ้อะไรนักหนาแบบ

คือแบบเอาให้มันดิ่งลงไปให้สุด
ให้เรียนรู้กับคำว่าแพ้พ่ายแพ้

ให้อยู่กับคำว่าแพ้ให้ได้

ก็คือตีสู้เต็มที่แหละ
แต่คือก็แพ้ก็แบบแพ้แพ้แพ้จนแบบสุดปุ๊บ
พอเรารู้ว่ามันแพ้มามากแล้ว

ถีบตัวเองขึ้นมาแล้วก็เราก็กลับขึ้นมาได้
คือเรารู้ว่าตอนนี้เราแย่มาก

เราต้องเรียนรู้กับความพ่ายแพ้ความเจ็บปวดนะ
ความไม่ได้ดั่งใจความไม่สมหวังนะ

เราก็จะแบบหาวิธีที่
เออมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออวิธีนี้โอเคกับเรา

แชมป์ที่แบบรู้สึกภูมิใจก็คือ

แมตช์แรกที่เราได้ออกไปแข่งด้วย

พี่ๆทุกคนเนี่ยไปแข่งต่างประเทศหมด
ซึ่งเราเป็นคนเดียวที่ยังไม่สามารถไปแข่ง

ยังไปไม่ถึงไม่สามารถเข้าร่วมได้ไง
เราก็อยู่ตรงนั้นอะซ้อมสี่เดือน

เหนียวมากเราก็รู้อยู่แล้วนะ
ว่าแบบญี่ปุ่นอะไม่ได้กินกับมันง่ายๆนะ

แล้วแบบเราเหลือบหันไปเห็นโพเดียมอยู่ข้างๆสนาม
เห็นถ้วยแบบสีทองถ้วยแชมป์อะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบไม่ฉันจะไปยืนอยู่บนโพเดียม
ฉันจะไปเอาไอ้ถ้วยนั้นกลับบ้านให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนแบบหาจุดโฟกัสแล้วแหละ
ก็เลยแบบอ้าวสู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

ก็แบบโอ้ยได้แชมป์เหมือนแบบตัวเบาแบบ

ถ้าไม่อดทนก็คือ ก็คือกลับบ้านมือเปล่าแล้วอะไรเงี้ยก็
ถือก็แบบว่าเป็นรางวัลที่ภูมิใจเหมือนกัน
เป็นสิ่งที่แบบเออรู้สึกว่าพีคเหมือนกัน
แต่ที่พีคมากกว่าคือตอน ไปแข่ง
บิดเบอร์เกอร์ที่ได้แชมป์สองสมัยซ้อน
อันนั้นก็รู้สึกว่าโอ้โห
สงสัยเป็นบ้านเกิดแล้วแหละชอบชอบที่เยอรมัน
คือเรานะมาจากเราก็มาจากเลขเยอะนะจนแบบค่อยๆมาถึง top สิบ
มันก็แบบเหมือนเป็นเกียรติประวัติกับตัวเองเหมือนกันว่าวันหนึ่ง ฉันเคยแบบเป็น top สิบ ของโลกอะไรเงี้ย
ก็เริ่มเล่นตั้งแต่อายุแปดขวบ
แต่ว่าแปดขวบเนี่ยคือที่เล่นก็เพราะว่าเป็นคนสุขภาพไม่ดี
เป็นไซนัสภูมิแพ้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะ
จนคือหาหมอบ่อยจนหมอบอกว่าแนะนำให้เล่นกีฬา
ส่วนตัวพ่อคือเล่นกีฬาแบดมินตันอยู่แล้ว เราก็เลยได้มีโอกาสมาทางนี้โดยเฉพาะเลย
ก็เลยเลือกเป็นกีฬาแบดมินตัน
ก็ประมาณสิบ สิบสอง สิบสาม นี่ก็เริ่มจริงจัง
เริ่ม มีกีฬาเยาวชน ภาคใต้กีฬาแห่งชาติก็คือเล็กๆก็คือได้แข่งกีฬาแห่งชาติเลย

แต่พอตอนอายุประมาณสิบห้าเนี่ยมันเริ่มจะ
เริ่ม คิดหนักแล้วเริ่มแบบ อยากอยากจะติดทีมชาติแล้วก็เลยแบบคุยกับคุณพ่อว่า
เออลูกแบบอยากติดทีมชาตินะอะไรเงี้ย
เขาก็แอบตกใจเรานิดนึงว่าเฮ้ย ทำไมแบบอยู่ดีๆถึงมาพูดว่าอยากติดทีมชาติอยากจะจริงจัง
ตอนนั้นเวลามีแข่งพวกมหกรรม กีฬา ซีเกม เอเชียนเกม โอลิมปิก
เราก็จะได้ดูพิธีเปิดในสนาม เห็นพี่ๆทีมชาติได้ เอ่อ ไปพิธีเปิด
ใส่ชุด blazer ติดธงชาติถือธงอะไรเงี้ย
เราเห็นแล้วเรารู้สึกโหขนลุกจังอยากจะไปยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนพี่ๆเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยเป็นแบบเหมือนแรงผลักดันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นคนหนึ่ง
ตัวแทนทีมชาติที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นเราก็เลยเหมือนเขาเรียกไง
เก็บรวบรวมความรู้สึกเหล่านั้นหลายๆการแข่งขันของพี่ๆเขาเนี่ยเป็นแรงผลักดัน
ก็เลยเดินไปบอกพ่อว่าเออเอาละลูกแบบอยากติดทีมชาติแล้วนะ
หลังจากที่เราบอกไปเนี่ยพ่อเรา

ก็จะมีสายจากกรุงเทพโทรมาโทรบอกว่าคุณพ่อน้องแนทนะคะ
ตอนนี้โรงเรียนสตรีวิทย์สองเนี่ย
รับเราเข้าแล้วนะแนทเข้ามสี่

ด้วยแบบผลงานที่เรา
พ่อกับแม่เขาแบบยื่นไปยื่นไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ยินเสียงคือแบบพ่อคุยโทรศัพท์แล้วเรากำลังเล่นกับพี่สาวอยู่ที่บ้านเล่น
เล่นแล้วเราก็หยุดเล่นเลย

ตอนเช้าเราก็ไปเรียนตอนเย็นเราก็ไปซ้อมเนี่ยค่ะ
แม่ก็ขับรถ แบบว่าช่วยดูแลทุกอย่าง
เพราะว่าแม่ก็เสียสละสุดๆสุดๆเลยบอกเลย
พูดแล้วก็แบบแบบว่าตื้นตันใจอะเพราะว่าเขาก็รับราชการ
แม่เขาต้องออกจากงาน
เพื่อมาดูลูกสาวสองคนที่กรุงเทพ
ซึ่งแม่แบบเสียสละมาก
ก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งแรงที่เราจะต้องแบบเดินไปข้างหน้า
ที่จะแบบทำให้เขาภูมิใจกับความตั้งใจของเราอะไรอย่างเงี้ย
จนอายุสิบ สิบแปด ก็มีจากโค้ชทางสมาคมค่ะ
ครูดมเขาก็เรียกให้เราเข้าไปซ้อม
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นแรกที่ทำให้เรามีโอกาสได้ติดทีมชาติ
ประมาณม หก ปีหนึ่งอะ คือก็เริ่มมีรายได้จากสปอนเซอร์
เป็นเงินเดือนก้อนแรกแบบ หนึ่งหมื่น บาท
คือ สิบแปด คิดว่าหายากนะสมัยก่อนคนจะได้หมื่นหนึ่ง
ดีใจมากตั้งแต่ตอนนั้นไม่เคยขอเงินพ่อจนถึงปัจจุบันนี้
เป็นฝ่ายให้และดูแลทุกคนในครอบครัว

ครั้งแรกจำได้เลยที่แบบได้เงินมาอะไรเงี้ยแล้วเอาเงินไปฝาก
พอฝากเสร็จมันก็จะมีสลิป ออกมาอย่างเงี้ย
เราก็เอาเลขศูนย์นะเขียนในสลิปเพื่อแบบวันหนึ่งนะ จะต้องมีเงินแบบ กี่ล้านกี่ล้าน
เขียนเลขศูนย์อะไรเงี้ยมันแบบเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราต้องทำให้ได้
มันเป็น feel แบบเด็กๆอะที่แบบโอ้ยวันหนึ่งอะจะต้องมีเงิน
คือสนิทกันมาก แล้วเวลาเวลาแข่งเนี่ยแบบเดินไปใต้นี่ก็แบบโอ้โหเหนียวจังเลย
กินข้าวเหนียวมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเวลาจะมีแบบหยอกล้อกันอยู่ในสนามเงี้ย
เวลาเราแข่งด้วยกันทุกครั้งเนี่ยเราจะมานั่งคุยกันทุกครั้ง
พี่แนทวันนี้หนูว่าวันนี้พี่ตีลูกนี้ดีนะแต่ว่าคืนนี้พี่เสียลูกนี้อะไรเงี้ย
เราก็จะมาคุยกันว่าเออพี่ว่าวันนี้เมย์ลูกนี้สวยว่ะ

ทุกครั้ง คือสนามก็คือแข่งศัตรูก็คือศัตรูออกมาคือเราพี่น้อง
พูดเลยภูมิใจมาก เป็นแบบ senior เลย เป็นป้าแห่งวงการเลยแบบ
จริงๆหญิงเดี่ยวอะเขาเลิกกันแบบยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะ ใช่แต่แบบเหมือน ช่วงนั้นเราก็
เรายังอยู่ได้เรายังตีได้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งผ่าไปสี่เดือน แล้วก็คือหมอบอกว่าเร็วเหมือนกัน
ที่แบบดีขึ้นกายภาพทุกวัน ดัดทุกวัน สร้างกล้ามเนื้อทุกวัน
เพราะเราก็ อยากจะกลับมาตีแบดอะไรเงี้ยมันหยุดไปนานแล้ว
ก็ต้องดูสภาพว่าตอนนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใจก็คืออยากแข่ง
รู้สึกว่ากีฬาเนี้ยไม่ใช่จะตีได้ง่ายๆนะ
บอกเลยว่ากว่าคุณจะมาถึงจุดเนี้ยไม่ง่ายเลย ยากมาก
แบดมินตันให้อะไรที่เยอะมาก
คือพ่อเคยสอนเสมอว่า เวลาเราเล่นกีฬาแบดมินตันเนี่ย
เราอย่าเอา เอ่อวิชาความแบบ เจ้าเล่ห์มาใช้นอกสนาม
พ่อบอกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบดาบสองคมอันตราย

เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักแยกแยะและรู้จักใช้กับมัน
กีฬาเนี่ยมันสอนให้เรา รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน
มารยาทน้ำใจนักกีฬา
ผิดขอโทษขอบคุณเราต้องสามารถที่จะพูดออกไปได้
มันสอนให้เราแบบ รู้ทัน
กีฬาแบดเนาะมันไวเนาะมันต้องมีไหวพริบที่ดี
รู้ทันว่าเฮ้ยลูกต่อไปจะตีอะไร
รู้ทันว่าแบบเฮ้ยถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย

มันทำให้เราแบบเหมือนได้พัฒนาสมองพัฒนาความคิดอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อยากเห็นรุ่นน้องอยากเห็นหน้าหน้าใหม่อะ
ขึ้นมาแบบแถวหน้าแทนรุ่นพี่

เด็กที่เพิ่งเริ่มเล่นกีฬาแบดมินตันเนี่ย
ลองมองเป็นอีกด้านหนึ่งว่ามันสามารถเป็นนักกีฬาอาชีพได้
มันสามารถ ทำทำอะไรได้มากกว่านั้น
เราก็อยากให้ทุกคนแบบหันมาเล่นกีฬาเนาะ

คือออกกำลังกายกับด้วยความเป็นเลิศ
ออกกำลังกายมันก็ดี เพราะว่าเราได้สร้างมิตรภาพ
ได้เพื่อนใหม่ได้แบบออกกำลังกายได้เจอเพื่อนๆ
อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่เล่นเป็นเลิศอย่างเงี้ย
คือเราก็อยากจะสนับสนุนอยากให้รุ่นน้องพวกเนี้ย
เราอยากเห็นแบบเฮ้ย ไปแถวหน้าอย่างเงี้ย
ลองแบบ ฝึกซ้อมเต็มที่ดู
กว่าจะมาถึงวันนี้มันก็ต้องแบบอดทน
มุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ
คือถ้าเราทำพวกนี้ได้อะยังไงเราก็จะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
ถ้าเรารู้สึกผิดหวังอะมันก็กระทบเหมือนกันกับการฝึกซ้อม
ก็ไม่มีแรงซ้อมมันไม่รู้จะแบบ

เหมือนมันต้องถึงวันหนึ่งที่เราจะตกตะกอน
แบบเขาเรียกมัน fail มันไม่สมหวังเนาะ
พอเราโอเคเราเข้าใจได้แล้วว่า
เราผิดหวังนะ เราไม่สมหวังนะ